หมดยังมีไปดูความสวยงามของพุทธวิหารลายคำศิลปกรรมล้านนาต่อด้วยนะ

สุโขทัยเขาชื่อว่าเป็นนครรุ่งอรุณแห่งความสุข
ที่นี่ก็ถือว่ามีศิลปะความสวยงามของโบราณวัตถุโบราณสถานหลายอย่าง
อย่างพุทธวิหารลายคำศิลปกรรมล้านนาเนี่ยค่ะ
สร้างจากไม้สักทองอายุกว่าร้อยปีเลยนะคะ
คุณผู้ชมค่อยดูไปทีละส่วนเนี่ยจะเห็นถึงความสวยงามอลังการจริง
อยู่ภายในวัดพิพัฒน์มงคลหรือชาวบ้านเรียกกันว่า
วัดหลวงพ่อทองคำจังหวัดสุโขทัยค่ะ
สร้างขึ้นด้วยไม้สักทองอายุร้อยปี
ตามแบบศิลปะผสมกับศิลปะวิหารไทยลื้อในเมืองเชียงรุ่ง

และวิหารที่หลวงพระบางในประเทศลาว
คือผสมผสานกันสวยงามมาก
ผสมกับจีนผสมกับลาวด้วย

มีขนาดความกว้าง สิบห้า เมตร ยาว สามสิบสอง เมตร
ส่วนหลังคาค่ะคุณผู้ชมด้านบนก็ถูกสร้างให้มีลักษณะลดหลั่นลงมา

ส่วนฝาผนังบุสองชั้นตัวเรือนประดับด้วยช่อฟ้าใบรกาหางหงแกะสลัก
ลงรักปิดทองคำแท้เลยนะที่เห็นเนี่ย
ส่วนบริเวณฐานเป็นปูนบัวคว่ำค่ะ
ที่เล่ามาเนี่ยนะคะต้องบอกว่าใช้เวลาในการสร้างทั้งหมดสิบเอ็ดเดือน

ใช่แล้วค่ะสร้างด้วยความประนีตและงบประมาณเกาะสร้าง ยี่สิบสอง ล้านบาทนะคะ
ส่วนด้านในเนี่ยค่ะจะประดิษฐานพระพุทธรูปหลวงพ่อทันใจ
ขนาดหน้าตักสิบหกนิ้วอายุประมาณสี่ร้อยปี
ปิดทองคำล้ำค่าเรียกว่าเห็นแล้วก็สวยงามสะดุดตา
และปฏิสถานพระบรมศาลีริกฐาตุที่อันเชิญมาจากศรีลังกานะคะ
เพราะฉะนั้นใครอยากจะไปวิหารหลวงพ่อทองคำ
สักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลในช่วงของวันหยุด
ไปเที่ยวกันได้ที่สุโขทัย
ใช่แล้วคือหลวงพ่อทันใจเนี่ยเขาก็มีความเชื่อเรื่องขออะไร
แล้วก็จะได้สมปรัฐนาทันใจ
คนก็มักจะไปบนบานสารกล่าวกันมากมาย